หลังจากที่มีพิธีเปิดไปเมื่อวาน

ประเภทหญิงเนี่ยจริงเราคว้าเหรียญแบบไม่เป็นทางการไปแล้ว
แต่วันนี้เล่นนัดสุดท้ายแล้วก็ได้เหรียญ

ได้เหรียญทองรับกันเรียบร้อยแล้ว

โปโลน้ำทีมสาวไทยในคว้าเหรียญทองได้
ใช่แข่งครบโปรแกรมวันนี้ก็เลยตอนนี้แน่ในมือมีสองเหรียญทอง
แต่เราไปดูนะครับโปโลน้ำสาวกันก่อนว่าครองเจ้าอาเซียนนะครับ
ได้อย่างต่อเนื่องเป็นสมัยที่สามติดต่อกันจากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
ร่วมแสดงความยินดีกับทีมโปโลน้ำสาวไทยด้วยนะครับ
ที่สามารถคว้าเหรียญทองเพิ่มให้กับทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้ครับ
เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูผลงานของพวกเธอในวันนี้กันครับ
นัดสุดท้ายระหว่างทีมชาติไทยพบกับเจ้าภาพฟิลิปปินส์
ก่อนหน้านี้ทีมโปโลน้ำสาวไทยคว้าชัยชนะมาได้ สาม เกมรวดนะครับ
ด้วยการประเดิมเอาชนะสิงคโปร์ สิบเก้าต่อห้า
เกมที่ สอง เอาชนะฟิลิปปินส์ไป สามสิบสาม ต่อ ห้า ก่อนจะย้ำแค้นเอาชนะสิงคโปร์ได้อีกครั้งครับ

เกมนี้เพียงลงแข่งให้ครบตามโปรแกรมนะครับ
ก็จะคว้าเหรียญทองให้กับทัพนักกีฬาไทยทันที
ผลปรากฏว่าทีมโปโลน้ำสาวไทยครับที่คุมทีมโดยแดเนียลเฟอร์รี่นะครับ
โค้ชชาวอิตาเลียนก็โชว์ฟอร์มได้แข็งแกร่งนะครับ
เอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้อีกครั้งด้วยสกอร์ สิบเก้าต่อสอง นะครับ
คว้าเหรียญทองซีเกมสมัยที่สามได้สำเร็จ
เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของพวกเธอกันครับ
พอใจมากๆเลยค่ะดีใจมากๆเพราะว่าเป็นทองแรกด้วย
แต่ว่าหนูก็มั่นใจว่าเดี๋ยวทองต่อไปจะต้องตามมาแน่นอนค่ะ
ตอนนี้เราเป็นแชมป์ของซีเกมแล้ว
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะ qualify ไปโอลิมปิกค่ะ
หลังจบการแข่งขันพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะนายกสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยนะครับ
ได้เดินทางมาให้กำลังใจนักกีฬาถึงขอบสระ
ก็ได้เข้ามาร่วมแสดงความยินดีนะครับกับทีมโปโลน้ำสาวไทยนะครับ
ซึ่งสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
จนมาถึงครั้งล่าสุดก็คือครั้งนี้แหละครับ
แย่งความเป็นมหาอำนาจโปโลน้ำหญิงอาเซียน
มาจากสิงคโปร์ได้อย่างต่อเนื่องครับ
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองคลากประเทศฟิลิปปินส์
ครับต้องบอกว่าเป็นเหรียญแรกอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
แต่ได้แน่เดี๋ยวช่วงเย็นนี้จะมีการ

ใช่คือดันคือรู้ผลก่อน
แล้วก็ดันได้เหรียญก่อนนะครับแต่ก็แน่นอน

ถือว่าเป็นความสำเร็จต่อเนื่องแล้วกัน ผมว่าอันเนี้ยเป็นการบ้านที่ถือว่าสมาคมเขาทำงานกันอย่างหนัก ก็เลยประสบความสำเร็จต่อเนื่องแล้วก็หวังว่าจะพัฒนานอกเหนือจากอาเซียนได้ดีกว่านี้นะครับ